เรื่องของเล็บเนี่ยเขาบอกว่ามีผลเกี่ยวกับฉลกดวงวันกงวันเกิดเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เสริมสิริมงคลในด้านต่างไล่เรียงกันไปเลยละกันค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
สีประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอย่างที่รู้กันคือสีแดง
แต่ถ้าจะให้เป็นสีมงคลเหมาะกับการทานลงไปบนเล็บของคุณวันอาทิตย์นะฮะ

อย่างเช่นสีเขียวใครเกิดวันอาทิตย์ถ้าทาสีเขียวเนี่ยเน้นเรื่องการเงิน
ทาสีชมพูก็จะเป็นเรื่องการงานปัง
ทาสีขาวเขาบอกว่าความรักจะอุ๊ยอลังวังเวอร์
ถ้าทาสีฟ้าคุณพี่ขาเบรกดังเอียดเลยค่ะ กาลกินี ส่วนวันจันทร์คุณผู้ชมขาสาวๆที่เกิดวันจันทร์หรือว่าหนุ่มๆที่อยากจะทาเล็บนะคะ
เกิดวันจันทร์เนี่ยสีประจำวันเกิดรู้กันอยู่แล้วสีเหลืองแต่ว่าทาได้ควรจะเป็นเหลืองแบบพาสเทลอะไรอย่างนี้นะ
สว่างหน่อยเข้มสีครีมการเงินเป็นหลักเลย
ถ้าอยากได้ความรักแบบปั๊วแบบไม่ต้องไปไหว้ขอใคร

เออเน้นเรื่องความรักส่วนสีแดงเบรกดังเอี๊ยดคนวันจันทร์อย่าทาเชียวกาลกินี เออ
คุณผู้ชมมาต่อวันอังคารดีกว่านะคะอย่างที่ทราบกัน

สีประจำวันเกิดเนี่ยเป็นสีชมพูใช่ไหมคะซึ่งเป็นสีที่ทาได้ระดับหนึ่งค่ะ

สมมุตินะคะก็มีลูกเล่นตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาเข้าไปนะคะ
ซึ่งสีที่ถูกฉลกแนะนำให้เป็นโทน dark หน่อยหรือว่าสดไปเลยเลือกเอาแบบนี้นะคะ
ส้มคุณผู้ชมทาไปโลดค่ะการเงินมาแน่นอน
สีดำการงานจะปังมากเห็นไหมเขามีลูกเล่นด้วย
นะคะสีแดงค่ะความรักจะสดใส
เธอสีอะไรอะ อ่าเดี๋ยวต้องไปทาแล้วนะคะ สีเหลืองกาลากินีก็เบรกเอียดเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ได้ทา
ต่อกันที่วันพุธนะคะคุณผู้ชมคนที่เกิดวันพุธเรียกได้ว่าเป็นนักจินตนาการค่ะ
ดังนั้นเล็บของเขาจะต้องมีสีสันลวดลายมากมายแสดงถึงความมีอิสระนั่นเองค่ะ
สีที่เหมาะกับคนที่เกิดวันนี้นะคะต้องจะเป็นสีอะไรนั้นหากจะถูกจริงแนะนำแบบนี้เลยนะคะ
วันพุธกลางวันค่ะสีเทาการเงินค่ะสีส้มการงานสีเหลืองความรัก
ค่ะนี่ชอบมากเป็นรูปมะนาวด้วยนะคะ สีอะไร
สีชมพูการากินี
ส่วนวันพุธกลางคืนนะคะสีเหลืองการเงิน

สีม่วงความรักมันจะสดใสทันทีค่ะ
คือวันพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากนะคะ
สีที่ถูกฉลกก็เลยเป็นสีโทนเข้ม
แต่ว่าเติมลูกเล่นแบบลวดลายน่ารักลงไปก็ได้
สีเหลืองค่ะจะช่วยในเรื่องของการเงิน
เขาบอกว่าสีฟ้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการงาน

ส่วนสีเขียวเหนียวความรักค่ะพี่ค่ะ
วันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม
ดังนั้นค่ะสีที่ถูกฉลกกับคนวันเกิดวันนี้เนี่ยจะต้องเป็นสีที่เพิ่มความน่าดึงดูดมากขึ้น
นั่นก็คือสีโทนสดใสซับซ่านะพี่แจ๊ค

สีเขียวค่ะเหนียวทรัพย์ช่วยเรื่องการเงิน

สีชมพูเรื่องความรัก

ส่วนสีเทาสีต้องห้ามการากินีนะคะ

ต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์กันบ้าง
คนที่เกิดวันเสาร์เขาบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงใจ
รักใครรักจริงรักเพื่อนรักฝูงรักคนรอบข้าง
ดังนั้นสีที่เหมาะกับคุณจึงเป็นสีที่โดดเด่นและเป็นจุดสนใจ

สีฟ้าจะช่วยเรื่องอะไรเรื่องการเงิน

สีม่วงจะช่วยในเรื่องของความรัก
ส่วนสีต้องห้ามก็คือสีเขียวกรกินีห้ามทานะคะ

แต่ว่าถ้าใครไม่ทาสีเล็บก็ทำความสะอาดละกัน
ใบเล็บให้มันสะอาดตัดมุมตัดเหลี่ยมให้ดี
คุณผู้ชมคะไว้แบบมีมีนงมีหนังเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่า สะสมเชื้อโรค

นะคุณผู้ชมเนี่ยหมอดูหลายท่านที่ดิฉันรู้จักน่ะ

คือถ้ามือแบบว่ามันอูมคือแบบว่ามือสะอาด
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญคือร่ำรวยราศีดี

จะไปจีบหมูอยู่แล้วคุณผู้ชม

คือนิ้วนิ้วผู้หญิงและนิ้วคนค่ะ
เชอรี่แต่ฉันแสบตาเพชรอะตั้งแต่ต้น